ทีนี้หนุ่มวัยยี่สิบแปดปีที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ในวันนี้ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงออกมาเนี่ย
เขาเป็นชาวสมุทรปราการค่ะติดเชื้อมาจากภรรยานะฮะ
ภรรยาเนี่ยก็ติดเชื้อมาจากที่ทำงานใช่ค่ะโอ้โหนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้คนในชุมชนเองไม่สบายใจ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนที่ผู้เสียชีวิต
ที่เป็นผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีคนนี้อาศัยอยู่นะครับ
ภรรยาเขาก็ติดเชื้อนะฮะตอนนี้ภรรยาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ญาติพี่น้องเขาขอความเป็นธรรมหน่อยแล้วอยากทำความเข้าใจด้วยนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งศพที่สมุทรปราการ
เป็นนุ่มโรงงานพักแถวพระสมุทรเจดีอายุยี่สิบแปดปีเสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ต่อมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพร้อมกับญาติได้นำศพไปชาปนกิจทันที
ที่วัดชมนิมิตรอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ข้อมูลนี้พอถูกแชร์ออกไปคนในชุมชนเองก็ไม่สบายใจ
แล้วก็หาว่าเอ๊ะครอบครัวนี้ติดทั้งสามีภรรยาปิดข่าวหรือเปล่า

ถูกต้องนะฮะวันนี้เราได้คุยกับน้องชายของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
เขาบอกว่าตัวเขาเองไม่ติดโควิดสิบเก้าจากพี่ชาย
เพราะว่าไม่ได้อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ตอนที่พี่ชายป่วยติดตามอาการของพี่อย่างใกล้ชิด
ทำให้รู้ข้อมูลว่าเดิมพี่ชายอาศัยอยู่บ้านหลังหนึ่ง
ในชุมชนย่านซอยประชาอุทิศกับภรรยาค่ะ
แล้วพี่ชายก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าติดมาจากภรรยา
พอติดเชื้อก็ไปหาหมอทันทีแต่พอไปถึงเนี่ย
ตอนนั้นแพทย์ตรวจแล้วบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่
แล้วยังไม่ได้เป็นโควิดสิบเก้าให้กลับมาสังเกตอาการที่บ้าน
มากักตัวที่บ้านว่าอย่างนั้นเถอะ
หลังจากนั้นอาการสุดหนักลงพี่ชายไปหาหมออีกครั้ง
ถึงมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมารับตัวไปรักษาอย่างจริงจัง
เพราะโควิดสิบเก้า กระทั่งเสียชีวิต
เพราะว่าอาการตอนนั้นพี่ชายสุดหนักแล้วมันสายไปแล้ว
เสียชีวิตเมื่อวานนี้หลังเสียชีวิตก็มีการนำศพออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็ไปที่วัดชาปนกิจทันที
สิ่งที่น้องชายอยากขอความเป็นธรรมก็คือขอวอนให้ชาวบ้านในชุมชน
อย่ากลัวหรืออย่ารังเกียจครอบครัวของพี่ชาย
เพราะคนในชุมชนบางคนเนี่ยมองว่าพี่ชายกับครอบครัวก็คือภรรยา
เป็นภาหะนำเชื้อโควิดสิบเก้ามาสู่ชุมชน
คนที่เขาไม่รู้เนอะเขาก็กลัวพี่

ครอบครัวก็หมดเลยแต่ว่าเขาเป็นการเซฟตี้
ใช่ใช่เขาเขามองเราแปลก อ๋อมี
แปลก มองแปลกๆเขาก็ไม่อยากเขาก็อย่างว่าเขากลัวเขาไม่อยากใกล้ชิดเราพี่ถ้ายังเสียชีวิตแต่ปกติมันก็ยังได้เห็นหน้าเห็นตาพี่เนาะ แต่อันนี้อันนี้คือเราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาไม่ได้อะไรกันเลยแต่ไม่แต่งงานศพอะพี่ยังไม่มีคน ครับ
มีคนที่เขาสนิทกับภรรยาแล้วก็ตัวชายหนุ่มที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะ
เขาติดทั้งคู่นะฮะทั้งผู้เสียชีวิตกับภรรยา
เขายืนยันว่าสามีภรรยาคู่นี้ตั้งแต่เริ่มมีอาการไข้นะ
แล้วก็ต้องกักตัวรอผลอะไรเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
ออกจากบ้านใส่แมสนะแยกกันกินแยกกันนอน
มีเจลแอลกอฮอลคอยล้างมือนะครับไม่เคยเห็นทั้งคู่
จะทำตัวลักษณะเป็นภาหะให้กับคนในชุมชน
ตอนนี้ฝ่ายชายเขาเสียชีวิตไปแล้วส่วนภรรยารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวครอบครัวนี้ด้วย
บ้านอื่นอย่าไปรังเกียจบ้านนี้เลยเขายืนยันว่าเขาเห็นตลอด
บ้านนี้เขาดูแลตัวเองพยายามป้องกันตัวเองเป็นอย่างดี เราก็ไม่ได้อยากเป็นตัวแพร่เชื้ออะไรมากอะพี่ก็ป้องกันกันทุกคน

ทุกครั้งกินร้อนช้อนกลางอะไรอย่างนี้
ทุกบ้านอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่มีเสาหลักแล้ว
เหลือแต่ภรรยากับย่าหรอก
ลูกแค่ขวบเดียวกับห้าขวบที่อยู่ในบ้านนะตอนนี้
อยู่กันแค่คนแก่กับเด็กที่แค่ขวบเดียวเนอะ

แม้แต่หยิบยื่นอะไรเราก็วางได้แค่หน้าบ้าน
น้องชายลูกชายมาก็เข้าไม่ได้ เออแล้วมันมันเห็น
ตัวคนไข้เองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโควิดจน
อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่นั้นน่ะอะไร ตายาย เหลือแค่ย่าคนเดียวกับกับหลานสองคนที่อยู่ในบ้าน
ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับชาวบ้านในชุมชน

เขาบอกว่าคือยืนยันว่าในชุมชน
ไม่มีใครรังเกียจครอบครัวนี้นะ
เพราะทุกคนก็เข้าใจว่าลักษณะของการติดไม่ติดความเสี่ยงไม่เสี่ยง
การป้องกันดูแลตัวเองเนี่ยเป็นยังไง แต่ที่เห็นว่าปัจจุบัน ค่ะ
หลายบ้านไม่ออกมานั่งหน้าบ้านไม่มาพบปะมาพูดคุยอะไรกันเนี่ย
คือไม่ใช่อะไรหรอก ก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ

ถูกต้องเกี่ยวกับมาตรการต่างอะไรพวกนี้
ไม่ได้ว่ารังเกียจบ้านนี้ แต่เขาก็พยายามที่จะไม่ออกนอกบ้านกันให้มากที่สุด
แล้วแล้วกลัวกลัวบ้านนั้นไหมครับ กลัวบ้าน
เฉยๆค่ะก็ไม่นะหมู่บ้านนี้เขาเห็นกันนี่
เสียถามลุงก็ถาม ถามเห็นใจเขาเหมือนกันนะครอบครัวเขาอะ
ถ้ารู้ว่าในชุมชนของเรามีคนติดหรือว่าเสียชีวิต
แน่นอนว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ต้องกังวล
ใช่ค่ะคือเขาก็อยากจะบอกว่าคือไม่ได้รังเกียจนะ
แต่เขาก็ต้องป้องกันตัวกันก็อยู่แต่ในบ้าน
แต่ท่านอย่าถึงขั้นจิตตกนะฮะ
เพราะว่าคุณหมอธนรักษ์ผลิพัฒน์
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยย้ำตลอด
คือถ้าคนที่เขาติดเชื้อหรือว่าคนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ไม่ได้หมายความว่า มาเจอกันเดินสวนกันสวัสดีครับ

มันต้องคุยกันคุยกันแบบต่างฝ่ายต่างไม่มีใครใส่แมสเลย
แล้วก็อยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันสักสามนาทีห้านาทีหรือว่าอยู่ในห้องที่ไม่มีอากาศถ่ายเทสักสิบห้านาทีโดยไม่ที่ไม่มีอะไรป้องกันเลย
อันนี้ถือว่าเสี่ยงสูง ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรป้องกันเอาไว้ก่อนดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ
แต่ก็ต้องป้องกันอย่างแบบอย่าไปรังเกียจคนอื่นเขาอย่าตื่นตระหนกมากนักก็ให้ตระหนักแต่อย่าตระหนกจนเกินไป